ประเด็นข่าวร้อนๆแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาดูข่าวหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยเป็นพาดหัวข่าวใหญ่เลย

ยิงดาบคาปอเช่นักธุรกิจบริษัทรับทำเว็บไซต์ชาวอังกฤษ
แต่มีเมียคนไทย วงจรปิดบันทึกนาทีสังหาร
ตั้งปมเอาไว้ว่าเป็นเรื่องของมาเฟียเรื่องของหุ้นส่วนหรือเรื่องของชู้สาว
เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นภาพข่าวอย่างที่เห็นดับนักธุรกิจนะคะ
เจ้าหน้าที่ชนสูตรศพนายโทนี่เคนเวย์นักธุรกิจชาวอังกฤษ
ถูกยิงตายหน้าบริษัทสานิทสปอร์ตคลับจำกัด
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
แล้วก็มีภาพของภรรยาด้วยเป็นภาพเล็กนะคะ
มุมล่างซ้ายมือ
พาดหัวบอกว่ามีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ไปดูกันหน่อย
นี่คือเขาขึ้นรถแล้วนี่เดินตามมา ใช่ค่ะ

นี่มีคนยืนอยู่ที่ลานจอดรถด้วยตรงนั้นน่ะ
คือคนร้ายเนี่ยเดินไปจ่อยิงระยะเผาขนเลยนะคะ

นายโทนี่เคนเวย์อายุ สามสิบเก้า ปีสัญชาติอังกฤษ
เสียชีวิตทันทีค่ะรถเก๋งเป็นรถสปอร์ตปอเช่
บริเวณหน้าบริษัทสานิทสปอร์ตคลับจำกัดถนนขอบอ่างมาประชันหมู่สาม
ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีเนี่ย

เดินเข้าไปข้างรถแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ

หน้าฟิตเนสหรูนะคะก็มีชาวไทยมีชาวต่างชาติที่ไปใช้บริการ

ผู้ตายนั่งอยู่ที่เบาะคนขับ
สภาพคือถูกอาวุธไม่รู้ขนาดยิงเข้าที่คิ้วขวาหนึ่งนัด
กระสุนทะลุท้ายทอย
คือผู้สื่อข่าวรายงานละเอียดนะว่าเลือดแบบไหลนองเต็มพื้นรถเลยค่ะ
คุณผู้ชมต้องขออภัยเช้าแบบนี้แต่อยากจะ ให้แบบเห็นภาพอะนะ ค่ะ
คือใกล้กันก็เจอปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
นางสมพรเคนเวย์ภรรยาของผู้ตายยืนรอตำรวจอยู่
แล้วก็ให้การว่าสามีเปิดบริษัทรับเขียนเว็บไซต์
อยู่ย่านชายหาดจอมเทียน
ปกติก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
แต่พักหลังไปขัดแย้งทางธุรกิจกับนายโทบี้

แต่ไม่รู้ว่านี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกยิงจนเสียชีวิตหรือเปล่าค่ะ
ฟังเสียงภรรยาของผู้ตายกันหน่อยค่ะ
ว่าโทนี่ไปเอาเขาออกจากหุ้นส่วนเอาออกเอาออกเลยค่ะ แกทำของแกเองแล้วก็อยากให้คนนี้ทำอยากให้แกคนนั้นไปทำเองของเขาแต่ คนนี้เขาก็เลยไม่ยอมเขาก็เลยออกไปอยู่อะ จะจัดตั้งบริษัทใหญ่ไหม อย่างที่เราเห็นกล้องวงจรปิดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าในจุดเกิดเหตุเนี่ยมีคนยืนอยู่ใกล้ด้วยนะ
คือนายกมลพัฒน์คณะเพิ่มภูมิค่ะ
เขาเป็นพยานเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายไม่รู้ว่าสัญชาติอะไรนะหนึ่งคน
พอผู้เสียชีวิตเดินออกจากฟิตเนสไปขึ้นรถ

ใช้มือเปิดประตูรถด้วยนะคะ
แล้วก็ชักปืนยิงใส่ระยะเผาขนหนึ่งนัด
แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายอีกหนึ่งคน
จอดรออยู่ไม่ไกลพากันหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสองชนบุรีแพทย์เวรโรงพยาบาลบางละมุง
ก็ไปในที่เกิดเหตุนะคะก็ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดเพิ่มเติม
จากนี้เขาบอกว่าจะมีการสอบพยานแวดล้อมเพิ่มด้วยนะคะ
เพื่อติดตามจับคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
นี่เป็นข่าวใหญ่พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ค่ะ